รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เป็นอะไรอะ โหเจ๊

เนี่ยเจ๊น่ะดูแลดีดี
เดือนหนึ่งเจ๊ก็ให้กินข้าวเดือนละครั้งเจ๊ผิดตรงไหนเหรอ
แด่น้องผู้หิวโหยไง

ดีเขาบอกว่าคนเราให้ปล่อยให้หิวบ้างนะดี
ร่างกายมันจะได้ผลิตคอลลาเจนเพื่อมาดูแล
ไม่ต้องการคอลลาเจนฉันต้องการกินข้าว

เฮ้ย จะบ้าแล้วไม่ได้มา แห่นาคมา บวชใครอะไรอะ เอาคุณดูใครมาบวช

พี่วินพี่วินพี่วิน จะซื้ออะไรก็รีบซื้อเถอะฉันจะไปกินข้าวแล้ว อะ
เออเนี่ยเออถ้าจะกินข้าวไปกินด้วยคนดิ
นี่ทั้งวันเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะหิวหาที่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีที่กิน
เอ้าแกขับวินมอไซค์ไงแกไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย

ก็ไปกินไอ้นี่ดิไอไอติมทอดอะไรอะ

แต่ขนมปังเขาคุณภาพดีนะ

ร้านเนี้ย วัดผี

สาธุไปที่ชอบที่ชอบ เจ้าของตายแล้วเหรอ
ก่อนตายเขามาซื้อน้ำยาอะไรมาหยอดใต้ลิ้นหยอด
ต้ลิ้นอะ หย่อนแล้วลิ้นแข็งตาย เออชั่วโมงนั้นมันรักษาทุยทุย นี่เอางี้

พอไปดึกดึกดื่นๆแล้วมีกินอะที่มันไม่ปิด

ทำไมไม่รู้จักหาอะไรกินของกินสะดวกก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ

บอกได้เลยเห็นเล็กอย่างนี้กินเท่าไหร่ก็กินไม่หมด

ถ้าอยากกินอะไรสะดวกสะดวกนะแล้วก็แบบว่าหากินได้ง่ายร้านเนี้ยโอเคเลย

อะสิบเจ็ดสิบเอ็ดโทรไปได้กินแล้ว หนึ่ง

เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ซามูไรเบอร์เกอร์หมู สอง.

ดับเบิลสมุไรเบอร์เกอร์หมู
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮาที่จะเอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
แค่ทายให้ถูกค่ะว่าของชิ้นไหนถูกที่สุด
กับรายการแก๊งป่วนด้วนราคา
ติกาง่ายเพียงแค่ผู้เข้าแข่งขันนักช็อป
เรียงลำดับของที่มีราคาต่ำที่สุด
ไปหาของที่มีราคาสูงที่สุด
ถ้าคุณเรียงถูกหนึ่งลำดับรับไปเลยห้าพันบาท
แต่ถ้าเรียงถูกครบห้าลำดับรับเงินรางวัลโบนัสสูงสุดไปเลย สามหมื่น บาท
ตั้งสติกันให้ดีและเรียงลำดับให้ถูกต้อง
อย่าสนุกกับซิตคอมสุดป่วนของเราเพลิน
เพราะคุณอาจจะไม่ได้สังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่

สาวสวยเซ็กซี่

สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว

นี่จะเต้นให้หมดชั่วโมงไปเลยไหมคะเนี่ย

น่ารักมากเลยเต้นเก่งมากเลย
นอกจากเต้นดีสวยด้วยช้อปปิ้งเก่งไหม
ก็ส่วนมากมีคนช้อปปิ้งให้

แล้วเวลาซื้อของถ้ามีคนจ่ายตังค์ให้

หรือว่ารีบโกยเพราะว่าเดี๋ยว เขาไม่ จ่าย รีบโกยรีบโกย รีบ โกยเดี๋ยวเขาไม่จ่าย

ก็ดูของในอินเตอร์เน็ตค่ะ

วันนี้คิดว่าจะเรียงตั้งแต่ถูก
ไปหาแพงสุดได้ครบทุกข้อไหม

แจกอยากให้ได้เงินกลับไปเยอะนะทำให้ได้กันแล้วกันนะคะ

คำถามข้อแรกของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

บ้าคนอะไรมาประปากโอ้โห
เนี่ย นะ

ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ

พันท้ายนรสิงห์ เออ

เรือลำใหญ่ๆแล้วเรือหัวหักที่ยืนอย่างเงี้ย

สิบแปดห้าห้าห้าห้าห้าห้าห้า

พี่เบิร์ด ตะคอมสวัสดี แย้มไหนฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ แย้ม เอ็งมาทำไมรือ
ไม่ใช่ แอร์น้องแอร์ ไม่ใช่ ลูกสาว

หลานเขามีกิจกรรมออกค่ายที่โรงเรียน

อยู่ร้านนวดเหรอ ใช่ค่ะ ว้ายไม่ได้ป้านวดเอ ช่วงเหมือนร้าน นวดมาก

ออกเหนือเหนือ เอ อ ทำมืออย่างนี้ ค่ะ อ๋อ ลอง ทำมืออย่างนี้สิ โอ้ย เหมือนพนักต้อนรับอยู่หน้าโรงแรมเลย นะ

นี้โอ้โหนี่น้องแอร์

เขาลำฉุยฉาย ฉุยฉายเอาลองลำให้ ฉุยฉายพาม

อ๋อ อ๋อ อุ้ยร้านตำเนื้อ

ฉุยแล้วก็ฉาย เออ ชุย

จะไป

นิด อีกนิด แน่

ไอ้หนูมีนามบัตรไหมลูก
ปีสองพันห้าว่ะ ในงานต้องไปโชว์ตลกด้วย
แต่ทีเนี้ยของหลานเขาดิ
เขาจะเล่นเรื่องเอ่อขุนช้างขุนแผน

พี่เอาพวกฉันสามคนไปเล่นนี่ฉันอยู่ร้านมา

จะเป็นเรื่องใหญ่ทันที
บ้าบอ

เฮ้ย นักคอมเหมาะมาก ฮะ เป็นไรอะ

นี่ไง ดาบฟ้าฟื้นเหน็บมาแล้ว
ดาบฟันกูยัน โอ้โหนึกว่าดาบพระปืน คุณแผน มานี่เลย เป็นพระเอกเลย ฟันเยิน เป็นคุณแผน พระเอกเหรอ นี่พระเอกบ้าน
อเตอร์ไซค์กูยังขับได้เลย เสพาไม่ขับไม่ได้เบิร์ด เออ ลำลำลำ เอาแบบว่าเอาเบาๆก่อนนะ ยังไม่ต้อง เออ ใช่ใช่ใช่ ได้ครับ เบาๆ

พี่มาวาวรักเจ้าสาวคำดวง ต้องตรีติจิ
นี่ก็ดึกแล้วเนาะพี่ขอลาล่วง

อ้าวหลับชัดแล้ว

ยังไงอะ ได้ ได้ครับ เดี๋ยวขับเสพา ลำตามร้อง
เอยเฮ้อเฮ้อเอย
คาทีนั้นคุณแผนแสนซาดิส ยืนคุณคิด งอยงอยละหอย
ทำไงแล้วห้อย ห้อยอย่าง นี้แกว่งหน่อยดิเออยืนหงุดหงิดเงาหงอย อย่างนี้ไม่ห้อยเรียกอะไรอะ อ๋ออย่างนี้เลยได้
หอยห่วง มีเมียชื่อ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์พิมพ์ยังไงมีเมียชื่อฮะ ไหนพิมพ์ไหน พิมพ์อะไร นี่ไง

มีเมียชื่อพิมพ์คู่ชีวิตเป็นลิซิดวง

มีลูกชายสุดห่วงชื่อพระไวยเป็นไทยก็

ป้าเราเป็นไซนัสอยู่วัดมงกุฎ
พ่อเป็นฮ่องกงฟูดอยู่ปาก

โคตรกูนี่พิการทั้งโคตรเลยนะ อันนี้เป็นละคร

กก็ต้องมีบทแปลกแบบนี้แหละครับนักคอม
อยากจะรู้แล้วล่ะสิ
ว่าละครเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
และโจทย์คำถามของคุณเรคืออะไร